คือเก็บมือถือของน้องวัยสิบสี่ปีได้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนให้นัดมาเจอกัน
แต่ปรากฏในมือถือน้องมีภาพลับ
แทนที่จะคืนกลับกลายเป็นลวงน้องไปข่มขืน

เมื่อวานนี้นัดไปอีกรอบนึงจะคืนให้เหมือนกัน
แล้วบอกถ้าเกิดรอบนี้น้องไม่มาเนี่ยนะจะปล่อยภาพลับนี้
แต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้ตำรวจซ้อนแผนจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะคะ
นี่เลยเป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจนครบาน
เก้าแล้วก็ตำรวจโรงพักภาษีเจริญเนี่ย
ไปจับกลุ่มนายศิลามั่นจงดีอายุ สี่สิบห้า ปี
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อค้าขายป๊อปคอน

ไปรวบตัวได้แถวห้างบางแคแถวย่านบางแคเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขามีหมายจับเป็นคดีกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
แล้วก็พรากผู้ยาวอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
โดยเรื่องนี้มันมาจากตอนที่น้องแพลว
เราขอเรียกนามสมมุตินะคะน้องอายุสิบสี่ปี
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนก่อนทำมือถือตกที่ถนนเพชรเกษม
แล้วนายศิลาคนนี้เก็บได้ก็ติดต่อขอมือถือคืน
นายศิลาบอกว่า อะเดี๋ยวเอามาคืนให้นัดมาเจอกันละกัน
แล้วพอนัดมาเจอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ย
แทนที่จะคืนมือถือกลับกลายเป็นว่าพาน้องเข้าม่านรูด
ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่แล้วก็ไม่ยอมคืนมือถือให้นะ
ทีนี้มีการติดต่อบอกว่าให้ออกมาหาอีก
แล้วขู่ด้วยค่ะว่าถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่มา
ในมือถือเธอน่ะฉันเปิดดูหมดแล้วในอัลบั้มภาพเธอ
มีภาพที่เธอถ่ายวาบวิวอยู่เดี๋ยวฉันจะเอาโพสต์ลงโซเชียล
น้องก็กลัวสิคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะตอนสิบโมงเนี่ย
นายศิลาติดต่อให้น้องออกไปเจอสี่โมงเย็นเมื่อวาน
แล้วบอกถ้าไม่มารอบนี้นะเดี๋ยวจะเอารูปไปโพสต์ลงโซเชียลแน่เลย
น้องก็เลยกลัวก็เลยปรึกษาเพื่อน
แล้วท้ายที่สุดก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งคุณครู
แล้วก็ไปเชิญผู้ปกครองให้รับทราบเรื่อง
ทีนี้ค่ะไปแจ้งความดำเนินคดี
ตำรวจก็เลยซ้อนแผนแล้วก็จับกลุ่มนายศิลาได้
ก็ตั้งข้อหานะคะกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
แล้วก็ข้อหาพาบุคคลอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่ออนาจารย์
ก็นำตัวนายศิลาดำเนินคดีที่โรงพักภาษีเจริญ
ซึ่งนายคนนี้เขามีหมายจับสารจังหวัดมินบุรี
ข้อหาพรากผู้เยาว์แล้วก็กระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ในพื้นที่ของสายไหมติดตัวอีกหนึ่งคดีด้วย
ก็รวบยอดเลยนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ